ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี.
สวัสดีคร บพบกับเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้ สวัสดีครัับ
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่

และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่
ดูก่อน รวยก่อนกับรายการ เศรษฐีป้ายแดง

ครับเอาละครับทุกคนฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับครับ

เนี๊ยบมากแต่ถามก่อนนะครับว่าพี่อาร์มกับพี่เนยนะฮะ

คือถ้ามีเวลานะผมเองก็ชอบที่จะตกแต่งบ้านนะ

เป็นไงที่บ้านนี่โซ่แทร่

แทร่ก็คงจะเอาไว้ปัดยุงแล้วมั้ง

เรื่องดีกว่าเนยชอบแต่งบ้านมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นงานฝีมือแฮนดเมคอะไรอย่างนี้

ถ้าทั้งคู่ชอบนี่ก็ถือว่าเข้าทางเลยครับ
เพราะผมจะพาไปดูโคมไฟสาร

ฝีมือสุดสร้างสรรค์ของคุณหมูนัทธวุฒิ
เจ้าของโคมไฟสารแพมนิชา

เห็นแล้วนี่แบบอยากได้เลยอะค่ะ

นั่งสารกระบุงสารตระก้า
พัชนะทุกชนิดที่สารจากไม้ไผ่เนี่ยมานานมาก
พอเห็นบ่อยเข้าครับพี่หมูก็เลยอยากลองทำดูบ้างครับ

โดยเริ่มทดลองนำผิวไม้ไผ่ที่ถูกทิ้งมาใช้ประโยชน์
เพื่อให้สินค้าเนี่ยมีลวดลายที่สวยงามเพิ่มมากขึ้น
และจะได้มีความแตกต่างจากที่อื่น
ปรากฏว่ามีลูกค้าหลายลายมาขอซื้อ
เพื่อเอาไปประดับตามร้านอาหารนะครับ
และมีลูกค้าอื่นเนี่ยเข้ามากันเพียบเลยครับ

หมูบอกว่าล้นทำไม่ทันเลยนะครับ

เพราะฉะนั้นการเร่งการผลิตเนี่ยมันก็ยาก

ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละแบบครับ

แล้วงานยังเนี๊ยบอีกอืมโห

เพราะของเขาเนี่ยทั้งเนี๊ยบแล้วก็สวย
ทำออกมาก็ได้ราคา

เพราะว่าเขาใช้ความประนีตใช่ไหมครับ
นะครับสวยงามงดงามไม่แพ้ใครในโลกจริง

ยังไม่หมดนะครับช่วงนี้เนี่ยผมจะพาทั้งสองท่าน

ไปดูโรงเรือนสำหรับปลูกผักครับ

เห็นบ่อยแล้วว่ะพี่อาร์ม ใช่มัน ไม่เห็นมันจะ แปลก
อะไรจ๊ะจ๊ะจ๊ะ โอ้โหคุณใช้คำว่าจ๊าบทันไหมฮะ อาจจะบอกแบบนี้ ที่มันแบบ
มันจ๊าบแล้วมันก็เจ๋ง จริงจริงยังไงฮะ
เพราะว่ามันเป็นโรงเรือนปลูกผักแบบปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยครับปิดยังไงคือมันล็อกเอาไว้เหรอ?
เข้าไม่ได้ไม่ได้เลยฮะไม่เกี่ยว
เป็นโรงเรือนปลูกผักระบบปิดร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้เป็นธุรกิจที่เป็นอนาคตของอาเซียนเลยทีเดียว
เขาเริ่มต้นจากงานวิจัยมาต่อยอดเป็นโรงเรือนที่
มีการบริหารการจัดการครับ
แล้วโรงเรือนปลูกผักของเขามันต่างจากที่อื่นยังไง
เพราะว่าสามารถควบคุมปัจจัยการผลิตในเรื่องของน้ำอากาศ
แล้วก็เรื่องของดินแล้วก็ความชื้นในปริมาณที่เหมาะสม

ใช่ครับ ใช่คือสามารถควบคุมได้หมด ก็เลยคุมได้
แล้วงี้ก็สามารถปลูกผักได้ทั้งปีสิครับแบบนี้
นี่แหละคือสิ่งสำคัญแล้วก็สามารถปลูกผักนอกฤดูกาลได้ด้วย

สุดยอดดูในวิทยานี่ผักเหมือนอยู่ดีกับผมอีกนะ
คือเห็นผักแบบนี้พี่ป้องพี่ป้อง ผมนี่รู้สึกสกปรกไปเลยนะ ครับ แล้วก็ดูสะอาดมากดู
จริงเขาดูปลอดเชื้อดูแบบรักษาอย่างดีดูน่าทานมากเลยนะคะ

น่าเชื่อครับว่างานวิจัยจะต่อยอดนะครับ

ที่สามารถใช้งานได้จริงทำเงินได้จริงแบบนี้

คือเขาเนี่ยเตรียมที่จะย้ายฟาร์มนะครับ
เข้ามาไว้ที่กรุงเทพมหานคร

แบบนี้จะได้แบบสั่งผักผลไม้มาทานบ้าง
ใกล้เลย ดีจังเลยค่ะ

วันนี้เป็นเครื่องประดับที่เก๋เลยค่ะ

เป็นต่างหูที่ผสมผสานความเป็นไทยได้อย่างลงตัวมากมากนะคะ

คืออยากจะเอาไปฝากน้องใบตองซะหน่อย

หาอะไรไปถ่วงหูหน่อยก็น่าจะดี

ต้องบอกเขาด้วยนะว่าให้เขาเพราะเหตุผลอะไร
เขาจะได้ปราบปลื้มและชื่นชมนะคะ

ขนาดมันเนี่ยจะเท่ากับต่างหูปกติเลยนะคะ
เป็นงานฝีมือแบบย่อส่วนนั่นเองนะคะ

ชันโตนะคะสาวสวยผู้หลงรักในงานฝีมือคนนี้

โสธรหลายอย่างนะคะ แล้วก็เธอได้เจอกับกลุ่มผู้สูงอายุจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
เมื่อตอนที่ไปเดินเที่ยวงานแสดงสินค้างานนึงนะอืมซึ่งปกติแล้วเนี่ย
กลุ่มผู้สูงอายุนะคะจะทำเป็นพวกของใช้ในครัวเรือนค่ะ
ก็จะเป็นพวกซุ่มไก่ซุ่มดักปลานะคะแต่พอถึงยุคที่มันเปลี่ยนไปนะคะ
ขายไม่ค่อยดีใช่ไหมทางวัฒนธรรมของจังหวัดค่ะ
เขาก็เลยแนะนำว่าให้ไปลองเปลี่ยนรูปแบบเป็นสินค้าเครื่องประดับดูบ้าง
ผลตอบรับคือดีมากมากเลยค่ะคือมันสามารถไปได้ไกลขึ้นนะคะ
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยนะคะก็มีหลายกลุ่มเลยก็จะมีแบบตั้งแต่นักเรียนนักศึกษา
วัยทำงานคือมีหมดเลยพี่ชื่นชอบฝีมือแบบนี้ชอบงานไทยแบบนี้นะคะ
แล้วก็ทำให้มีรายได้อยู่ตลอดเลยล่ะค่ะพี่เนยครับค่ะ
แล้วคุณฟุ๊กเนี่ยเขาขายอยู่แถวไหนผมสนใจเผื่อไปซื้อ
ซึ่งถ้าโควิดหมดเมื่อไหร่เนี่ยนะคะก็จะออกไปออกบูธแสดงสินค้าต่างเหมือนกัน
แต่ตอนนี้นะคะอุดหนุนกันในแฟนเพจไปก่อนแล้วกันนะคะ
บอกราคาก็ไม่แพงด้วยนะฮะราคาไม่แพงเลยค่ะ
เริ่มจาก เริ่มต้นที่สิบบาทหลักสิบ หลักสิบ หลักสิบเลย

โอ้โหถือว่าเป็นหนึ่งในไอเดียที่เรียกว่าสุดยอดมาก
จริงสวยงามราคาไม่แพง

ใช่ค่ะพี่ป้องราคาไม่แพงเลยนะคะ

ทั้งสองคนชอบทานไข่ไก่ไหมครับ

ใครใครก็ชอบกินไข่ผมเองก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ยิ่งเวลาอยู่บ้านแล้วแบบนึกไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไรดี
เมนูไข่ก็จะแบบผุดขึ้นมาในหัวเต็มไปหมดเลยค่ะทำง่าย
ปิ้งเลยไข่เจียวนี่ที่หนึ่งในใจไข่เจียว
เพราะอะไร ชายใดที่โดนเจียวเป็นคนเดียว ที่ โดนใจ มัน อร่อย คนเดียวที่ โดนใจ
เป็นไง จดจดนะ จดแล้วเอาไป เดี๋ยวต้องจำจำไปเล่นก่อน จำจดจด

ใช่คือจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าเปลือกไข่เนี่ย
อย่าทิ้งมันมีประโยชน์

สามารถเอาไปทำปุ๋ยได้มีทั้งหมดสามสูตรจัดหนักจัดเต็มไปเลยฮะ ครับผม
สูตรแรกครับวัตถุดิบหาง่ายมากครับเพียงแค่เรานำเปลือกไข่บดเลย
ขยี้ให้ละเอียดแล้วนำเกลือกับผงชูรสผสมลงไปเล็กน้อย

นั่นสิอย่าบอกว่ากินนะ คือจะบอกแบบนี้พี่ป้อง
ผงชูรสมันมีกรดอามิโนที่ช่วยในการบำรุงรากและใบของพืชครับ
เกลือใส่ไปทำไมเกลือจะช่วยเพิ่มความหวานให้กับไม้ผลของเรา
อย่างเช่นมะเขือมะพร้าวหรือว่าพืชตระกูลส้มนั่นเองครับ
จากนั้นครับก็นำปุ๋ยที่ได้เนี่ยนะฮะไปโรยรอบๆโคนต้นไม้แล้วรดน้ำตามประมาณเจ็ดวันฮะค่ะ
เปลือกไข่จะย่อยสลายซึมลงดินกลายเป็นสารอาหารให้พืชนำไปใช้งาน
ช่วยเพิ่มแคลเซียมโพแทสเซียมและยังมีสารอาหารที่จำเป็นต่าง
ช่วยให้พืชผักแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดีอีกด้วยครับ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเนยจะปลูกต้นไม้น้ำล่ะคะพี่อามต้องทำยังไงคะ
ครับไม้น้ำเหรอมีครับพี่เนยครับเพียงแค่บดเปลือกไข่นะ
ครับให้ละเอียดฮะจากนั้นครับ
ก็นำเปลือกไข่ที่หมดแล้วนะเอาไปแช่น้ำเปล่า
ประมาณสักครึ่งลิตรในขวดพลาสติกที่เหลือใช้

แช่ทิ้งไว้สักประมาณห้าถึงหกวันนะครับ
ก็สามารถนำไปใช้ปลูกต้นไม้น้ำได้แล้วล่ะครับ

ก็นำปุ๋ยน้ำของเราครับมาผสมกับน้ำเปล่าอัตรา

หนึ่งครับในโถแก้วที่จะใช้ปลูกต้นไม้นั่นแหละครับ
แล้วก็นำต้นไม้ที่ปลูกนะครับมาใส่ในโถแก้วได้
สูตรสุดท้ายคือการทำจุลินทรีย์เปลือกไข่ครับของที่ต้องเตรียมเปลือกไข่ ค่ะ
น้ำตาลทรายแดงครับหัวเชื้อจุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและออกซินครับ
ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาสามารถซื้อได้ตามร้านค้าทางการเกษตรทั่วไป
สำหรับวิธีการทำจุลินทรีย์เปลือกไข่นะครับ
ง่ายเลยครับคุณผู้ชมครับก็นำเปลือกไข่สักยี่สิบฟอง
บดให้ละเอียดเลยครับจากนั้นนำภาชนะสำหรับหมักนะครับ
ที่มีฝาปิดนะเติมน้ำสะอาดลงไปเทใส่ให้มันท่วมเปลือกไข่เลยล่ะครับ
ครับน้ำที่ผมจะแนะนำควรเป็นน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ
เพราะว่าไม่มีคอลีนจากนั้นครับใส่น้ำตาลทรายแดงไปสี่ช้อนโต๊ะ
นะฮะคุณผู้ชมฮะอีกสามช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย
ปิดท้ายด้วยการใส่ออกซินสี่ช้อนโต๊ะแล้วหมักแบบนี้
ทิ้งเอาไว้เจ็ดวันครับพอครบเจ็ดวันนะครับ
เราก็นำมากรองแล้วก็เอาเปลือกไข่ออกไป
เพียงเท่านี้เราก็ได้น้ำจุลินทรีย์ที่พร้อมใช้งานแล้วล่ะครับ
ทั้งสองท่านครับโอ้โหน้องเนยครับ

แค่เปลือกไข่มันจะมีคุณประโยชน์มากขนาดนี้ปกตินี่ป๊อก ป๊อก ทิ้งอย่าง เดียวเลย ครับ ใช่ทิ้งเลย ต่อไป ต่อ ไปนี้นะ

ทำปุ๋ยได้ตั้งสามแบบนะคะ ใช่ครับประโยชน์ของมันเนี่ยนะครับมีเยอะจริงครับพี่ป้องแล้วก็พี่เนยครับ
เพราะว่าในเปลือกไข่นะครับมีทั้งโพแทสเซียมกรรมฐานแคลเซียมซึ่งเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการ
ช่วยให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีมากมากนะครับ สุดยอด ใช่ดีมากเลยค่ะ

แต่ว่าเนยเคยเห็นเขานำเปลือกไข่เนี่ยมา
เพาะเป็นกระถางเพาะต้นไม้ได้ด้วย
ใช่ครับก็คือแบบครึ่งใบไข่แค่ครึ่งใบเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับ
สามารถนำมาทำเป็นกระถางสำหรับเพาะต้นกล้าได้
แล้วพอเจ้าต้นกล้าเนี่ยมันเจริญเติบโตใช่ไหม
แล้วค่อยย้ายไปลงสู่ดินทั้งเปลือกเลย

คือเปลือกไปเป็นปุ๋ยได้เลยสุดยอดจริงเลยค่ะ
ต่อไปนี้นะคะจะนำเคล็ดลับแบบนี้ไปใช้บ้าง
รองว่าจะไม่ทิ้งเปลือกไข่อีกต่อไป

กินแล้วอย่าทิ้งกินแล้วเก็บไว้มีประโยชน์
ครับผมใช่ค่ะและนี่คือเรื่องราวดีดีนะคะ

แต่ว่าช่วงหน้ามีเรื่องดีๆรออยู่อีกค่ะพัก

เดียวนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ โอ้โห กรุบกรับกรุบกรับ อืม อืม อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย

พี่เนยครับมันคืออะไรครับเนี่ย อ่าไก่ค่ะอยากให้ชิมอยากให้ชิม
ชิมก่อนเลยถ้าพูดขนาดนี้แล้วมันดีงามมาก
อร่อยจริงไม่จกตา คือยิ่งกินยิ่งเพลินจะบอกแบบนี้

เผื่อว่าเราเนี่ยทำรายการ

ฟังก่อนค่ะอันนี้คือโปรตีนล้วน
ไม่มีแป้งไม่มีไขมันกินได้

ฟินเลย

ผมเนี่ยนะ ต่อสายไปพูดคุยกับเจ้าของเขาแล้ว
เดี๋ยวเขาจะเข้ามาพูดคุยกับเราในรายการเพื่อความสบายใจ
เพราะว่าอะไรขนมของเขาเนี่ยเหมาะจริง
เหมาะกับแม่เนยที่กำลังไดเอ็ด

ฮึบฮึบ
นี่ไงกำลังแบบว่าเล่นกงเล่นกล้ามเล่นวงเล่นเวท
แล้วที่สำคัญนะเขาเป็นของขึ้นชื่อ
เป็นโอท็อปที่การันตีความอร่อยจากจังหวัดราชบุรี

เรารู้อย่างเดียวไม่พอต้องให้คุณผู้ชมรู้ด้วย
เพราะฉะนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ

ทำจากเนื้อไก่จริงนะครับคุณผู้ชม
เป็นไอเดียการทำธุรกิจของคู่รัก
คุณไก่นัทวัฒน์และคุณเจินเฉลิมพันธ์
ที่ได้สูตรเด็ดกรรมวิธีแปรรูปเนื้อสัตว์จากอาม่า
เอามาปรับสูตรและกรรมวิธี
จนกลายเป็นไก่แท่งอบกรอบที่เด็ดห้องเต้
สูตรของทีเด็ดห้องเต้เนี่ยเราได้มาจากอาม่านะคะ
ซึ่งถ่ายทอดกันมาจากบรรพรุษรุ่นต่อรุ่นค่ะ
โดยที่รุ่นของเจินเนี่ยได้มีการพัฒนาสูตร
ให้เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีมาช่วย
ในการที่ทำให้อาหารนั้นเป็นอาหารที่สุขภาพ
ที่ยังคงสูตรลับตำรับราชวังจีนไว้
สินค้าเราเนี่ยก็จะชู สาม จุดเด่น
ก็คือ หนึ่ง ไม่ผสมแป้ง สอง

เนื้อไก่จะเป็นเนื้อไก่ปอดยาปฏิชีวนะ
และเป็นเนื้อไก่ที่เลี้ยงด้วยอาหารสมุนไพร
จากกิจการเล็กในครอบครัว
ทีเด็ดห้องเต้ค่อยสร้างและพัฒนาแบรนด์จนเติบโต
มีรางวัลการันตีความอร่อยระดับประเทศมากมาย
เรียกว่าแจ้งเกิดเป็นไก่แท่งอบกรอบเจ้าแรกและเจ้าเดียวในเมืองไทย
ทำรายได้หลายสิบล้านภายในเวลาไม่กี่ปี
โอ้โหถ้าอยากรวยก็ต้องมาสืบเส้นทางความเป็นเศรษฐีของที่เด็ดห้องเต้จากราชบุรีกันครับ
ขอต้อนรับคุณไก่และคุณเจินนะครับ เจ้าของแบรนด์ทีเด็ดฮ่องเต้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ นะฮะตัวจริงเสียงจริง โอ้โห
เมื่อกี้ดูวิทยาไปเขาบอกว่าเหล่านี้เนี่ยเป็นสูตรลับของอาม่าที่มีต้นตำรับมาจากรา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

ไม่ธรรมดา นี่เคยเดินสายนักเลงมาก่อนเหรอ ครับ ก็เคยเกเรครับก็เคยมีเรื่องเจ็ดต่อร้อยครับ เจ็ดต่อ ร้อย ตอนมา ถ้าผม ไปพูดอะไรล่วงเกินผู้ใหญ่ผมขอโทษนะ ร้อยโอ้โห เจ็ดต่อร้อย พรรคพวก เยอะ ร้อยหนึ่งผมอยู่ ฝั่งร้อย ครับ ฝั่งร้อยเหรอ แม่ นึกว่าเจ็ด หลังจากที่เรามีเรื่องเสร็จเนี่ยเราก็โดนเอาคืนยี่สิบต่อหก อ๋อเราต้องอยู่ฝั่ง ยี่สิบ อยู่อยู่ฝั่งยี่สิบอีกแล้ว อ้าวคราวนี้อยู่ฝั่งน้อยเราอยู่ฝั่งหกครับ รอบนี้ ใช่ครับ ครับว่านอนโรงพยาบาลไปเป็นอาทิตย์นะครับ ครั้งนี้น้อย กว่านี่ เจ็บสาหัสเลยใช่ไหมแล้วขออนุญาตนะคะอยากรู้ว่าเรากลับ
ได้ยังไงคะ อืม ครับ ช็อตที่แม่มาจ่ายเงินนะครับ แม่ก็นั่งอยู่ครับผมก็ยืนอยู่เสร็จ แล้ว ผมเห็นแม่หัวงอกเต็มเลย เราก็เลยคิดว่าโอ้เรานี้แย่มากแบบเราทำอะไรอยู่ที่บ้าน เราก็ไม่ได้มีเราหาแต่เรื่องมาให้ที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบตัดสินใจว่าแบบ จะเลิกละจะ ตั้งใจเรียนจะขยันอะไรเงี้ยครับเราค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม ครับ ก็เริ่มถอยออกมาจาก
ครับอะไรค่ะอันนั้นเป็นแค่ไปทำอันพิเศษครับก็คือไปส่งข้าวส่งน้ำครับโอ้คือเคยเข้าไปจังหวะตำโหลดมาแล้วไม่มีอ่ะไม่มีนะครับแล้วด้วยตอนนั้นเราเด็กเราก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากก็คือเขาให้ทำอะไรเราก็ทำมาครับครับถ้าเรามีโอกาสที่ดีกว่าเราก็อยากทำอย่างอื่นที่ดีกว่าแต่ว่าด้วย

ทำให้เราเนี่ยมองเห็นถึงเออเราน่าทำธุรกิจเนอะมันน่าจะทำได้มีความเป็นไปได้แล้วก็ด้วยแบบเราอยากทำพวกโรงงาน
คนข้างกายคุณคุณได้เจอกันตอนปโทถูกไหม เธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของฉันอารมณ์แบบนี้หรือเปล่าครับ ครับก็ตอนนั้น
ตอนที่เจอเนี่ยเรายังเป็นเพื่อนกันครับเขาจะเก่งสุดในรุ่นของผมก็จะอยู่ท้ายของรุ่น อ๋อนี่
คุณเจินคุณเจินติวเหรอฮะติวคุณเป็นเป็นนักเรียนหน้าห้องค่ะแล้วคุณก็ดูแลนักเรียนหลังห้อง
จริงจริงต้องบอกนักเรียนหลังห้องดูแลเราค่ะ เพราะว่าพอดีเอ่อ อะยังไง
จนจะเข้ามากลางเทอมอย่างนี้ค่ะแล้วก็คุณไก่เขาจะเป็นคนติวให้
แต่ของเจอเนี่ยจบมาด้วยเกียรตินิยมเพราะว่าคุณไก่ติวให้ ประทับใจในความเก่งเลยไหมครับ
คนนี้ครับก็รู้สึกว่าเออเขาเก่ง แล้วเป็นจุดเริ่มต้นของการปิ๊งปังเลยไหมคะ
ที่แบบเฮ้ยคนนี้แหละฉันปิ๊งกันแล้วครับตอนนั้นก็ชอบเขาอยู่อะครับ
แต่ว่าเราก็ไม่กล้าจีบเขาเพราะว่าด้วยความที่ออกตัวมาเป็นเพื่อนกัน
อะไรเงี้ยครับ คุณไก่เล่าให้ฟังว่าต้นทุนชีวิตเนี่ยก็คือไม่มีอะไรเลยแม้แต่จะเรียนโทเนี่ยตอนแรกคุณแม่ยังบอกเลยว่า
ไม่มีตังค์ แต่เป้าหมายคุณคุณไก่ใหญ่มากคือจะมีโรงงานเป็นของตัวเอง ใช่ โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นการจะก้าวไปถึงจุดนั้นน่ะมันมาได้ยังไงครับ ก็พอตอนแรกเนี่ยเราก็
ทำร้านอินเทอร์เน็ตก่อนครับเป็นเป็นธุรกิจแรกพอทำร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยจะเหลือประมาณเดือนละแสนหนึ่ง
ครับ ย้อนกลับไปประมาณ สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเยอะมาก เสร็จแล้วพอมาเริ่มทำธุรกิจที่สองครับ
ก็เริ่มทำบ้านลม ก็เป็นบ้านลมที่ใส่เครื่องเป่าลมไปแล้วก็พองตัวขึ้นมาแล้วเด็กๆก็เข้าไปกระโดดกระโดด เด็กๆ
เก็บคนละยี่สิบบาทเก็บคนละสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีไหมคะรายได้ดีไหมคะ
ก็พอพอกับร้านเกมครับ โอ้โหแสนนึง ครับ แล้วก็มีอีกครับเก็บเงินที่มีครับ
ลงทุนทำ car care ครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทำ car care เพิ่มเติมไปอีก เห็นว่าเรามีสามธุรกิจแล้ว
แต่ก็ยังไม่พอตอนนั้นคุณไก่อยากจะแบบทำตามความฝันของตัวเอง
ด้วยการเป็นเจ้าของโรงงานนะคะก็เลยไปกู้เงินเกือบสิบล้านบาท
ตอนนั้นนี่อายุเท่าไหร่คะ ตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบเจ็ด ย่างยี่สิบแปดครับ ค่ะ
ก็เราก็ไปกู้เงินมาเพื่อที่ทำโรงงานผลิตตัวหมูแผ่นและตัว ไก่แผ่นก่อนครับ ค่ะ
เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาซื้อตึกแถวครับ
เพื่อทำเป็นออฟฟิศครับแล้วก็เอ่อซื้อตึกแถวอีกที่หนึ่ง
แล้วก็มาแปลงทำเป็นลายผลิตครับ แต่เห็นบอกว่ามันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอกว่า
จะขายโรงงานเหรออยู่จะไม่ทำแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น
พอดีตอนนั้นก็กำลังทำโรงงานอยู่แฟนเก่า ท้องกับคนอื่น อืม ไปโอ้
แต่ก็เราก็จบกันด้วยดีก็คือคุยกันรู้เรื่องคือผมก็เข้าใจ
เพราะตอนนั้นเราก็ทำแต่งานด้วยเราก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราคิดว่าเราอยากสร้างฐานะเราให้ดีขึ้น
อยากทำให้ครอบครัวเราแข็งแรงขึ้นอืมต้องถ้าจะมีลูกอะ
คือไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนผมเหมือนที่ตอนสมัยเด็กอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็คิดว่าเอองั้นเราขายหมดเลยแล้วเรากลับไปทำงานประจำจะดีกว่า โอ้
คือตอนที่คิดจะขายโรงงานเพราะอกหักเนี่ยตอนนั้นสถานการณ์โรงงานดีไหม
กำไรปกติ ดีแล้วจะขายเลยเหรอครับดีครับ อยากรู้จังเลยตอนนั้น
คุณเจินช่วยบอกหน่อยไปให้กำลังใจอะไรเขาจนถึงกลับมาทำโรงงานต่อได้
ตอนที่เป็นโรงงานเนี่ยค่ะเริ่มแรกคือยังเป็นโรงงานที่เป็นทาวน์เฮาส์อยู่อะค่ะ
ที่เขาคิดจะขายซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอ่อ
สินทรัพย์กับหนี้สินเขาก็จะ balance กันแล้วเพราะว่าเขาก็กู้มาเกือบเกือบสิบล้านอย่างนี้เหมือนกัน
เราก็เลยคิดว่าถ้าเขาเลิกเนี่ยนอกจากจะแบบสินทรัพย์ก็ไม่มีติดหนี้สินอีกต่างหาก
เราก็เลยเสียดายก็เลยแบบว่าต้องสู้แล้วก็ต้องเดินต่อไป
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ทำได้อย่างที่เธอเคยแพลนไว้
ไม่อยากให้ยอมแพ้เพียงแค่แบบประเด็นเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยให้เขาแบบสู้ต่อ เป็นกำลังใจที่ดี ค่ะ ก็เป็นกำลังใจ ใช่ไหม ฟัง
จากเพื่อนกันแล้วก็มาเป็นหุ้นส่วนในโรงงานด้วยกันเหรอ
พอเขาคิดจะเลิกเนี่ยเราก็เลยอยากจะหุ้นด้วยกับเขา
เพราะเราก็เป็นพนักงานประจำตอนนั้นน่ะนะคะก็คิดว่า
เราก็อยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราก็ไม่รู้จะทำอะไร
แต่เรามองเห็นแล้วว่าเขาตัวเขาเองเนี่ยมีศักยภาพ
คือเขาเป็นคนรักษาคำพูดด้วยอย่างอย่างแรกอะนะคะ แล้วก็ใจถึงพึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย
ชาวแก๊งต้องรักษาคำพูด ค่ะใช่แล้วเขาก็รักเพื่อนรักพ้อง
คุณเจินก็เลยไว้ใจใช่ไปร่วมลงทุนกับเขาใช่ค่ะ
แล้วก็มาช่วยพัฒนาจนได้สร้างโรงงานแห่งใหม่เพื่อการส่งออกนี้เริ่ม
ตั้งแต่ตอนแรกที่เป็นทาวน์เฮาส์ที่เป็นธุรกิจที่เป็นแบบยังเป็นถุงใสอยู่เลย
แล้วก็พัฒนาสูตรช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนก็จะเป็นหลักหลักในการช่วยพัฒนาสูตรและพัฒนาเครื่องจักร
อย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายชวนกันมาร่วมหอโลงกันยังไง
ก็ผมก็จีบเขาครับ จีบเอออยากรู้จังเลยอะเออ
ว่าแบบว่าเออเนี่ยเราแบบคุยกันก็ โอเคดูก็น่าจะแบบคบกันได้อะไรเงี้ยแบบเราลองคบกันไหมอะไรเงี้ยครับ
ก็ถามตรงตรงเลยครับ ใช่ครับ ถามอย่างนี้เลยเหรอ คุณคุณจะทำไง ปฏิเสธก่อนไหมหรือยังไง
ตกลงสิคะ ไม่เพราะว่าด้วยความเห็นความจริงจังแล้วก็ตั้งใจในการทำงาน
มองว่าถ้าเขามีความตั้งใจในการทำงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของเรื่องส่วนตัวเราคิดว่าเราก็เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขาได้
พอมาเริ่มธุรกิจด้วยกันเห็นบอกว่าแค่เริ่มปัญหาก็มาซะแล้ว ครับคืออะไร ครับ ยังไง ครับ ก็
ตอนเริ่มก็ พอเรา ตอนแรกเราทำเป็นหมูแผ่นก่อน เราก็เอาหมูแผ่นเนี่ยไปทดลองตลาดใส่ถุงใสแปะสติกเกอร์ไปร้านขายของฝาก ครับ ครับ อืมครับ
ก็เป็นโอท็อปชาวบ้าน เพิ่งจะเริ่มต้น ก็โดน โดนว่าว่าแบบอะไรเนี่ยกินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ครับ ครับ
เหมือน packaging ยังไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ ใช่ครับใช่ครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ พอเราไปหาลูกค้าครับ
เขาก็จะยึดติดกับแบรนด์เดิมที่แบบ เอาเจ้านี้สิเคยทำมานานแล้วคุณเป็นเจ้าใหม่ นี่
มีการทอดเราก็เลยมองว่าตลาดขนมสุขภาพกำลังมา แล้วทีนี้เนี่ยทางที่บ้านจนคุณพ่อเขาก็เป็นช่างอะไร ครับ
ค่ะก็เลยลองให้น้องชายที่จบวิศวะค่ะมาช่วยในการคิดค้นทำตัวเครื่องจักรที่เป็นของเรา
เองโดยเฉพาะแล้วก็ปรับสูตรไม่มีการใช้น้ำมันแล้วก็ไม่ทอดเลยอย่างนี้ค่ะมาใช้
จนเราได้รางวัล Top Innovation ของทางไทเฟคเนี่ยแหละค่ะ ครับสุดยอดจริงๆเราคุ้นชินกับหมูแผ่น
แต่ไก่แผ่นหรือไก่แท่งอันนี้ทำไมถึงมีไอเดียว่าจะเปลี่ยนจากหมูเป็นไก่อะครับ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามองตลาดคนที่ทานหมูสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แต่มีคู่แข่งอยู่ในท้องตลาดเนี่ยสี่ห้าเจ้าที่เป็นเจ้าใหญ่แล้วก็มีเจ้าเล็กๆอยู่อีกเนี่ย
อืม สี่ห้าสิบเจ้า แต่ถ้าสมมุติว่าเราโดดมาทำตลาดไก่ เต็มเลย
อาจจะมีกลุ่มที่ทานอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าเราเป็นเจ้าเดียว ซึ่งเรามองว่าเราน่าจะยึดยึดพื้นที่ตลาดตรงนี้ได้ ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบอบด้วยอีก ใช่ครับแล้วเราก็พัฒนากระบวนการการผลิตด้วย ค่ะ
แล้วก็พัฒนามาตรฐานโรงงานด้วยตอนสมัยที่เป็นถุงใสครับ
อายุสินค้าเราสั้นมากเลยอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน
เราก็ได้รับการฟิตแบ็คกับลูกค้ากลับมาแบบบางทีก็ไม่กรอบบ้างครับ
ถุงรั่วบ้างเราก็เครียดแล้วเราก็ย้อนกลับไปที่อาม่าเคยสอน
ทำสินค้าต้องทำให้ดีนะอย่าให้คนอื่นเขามาด่าเรา โอ้
ครับเราก็ไปติดต่อกับจัดซื้อ

แล้วก็สินค้าเยอะแยะเลย แบบเป็นพันสินค้านะครับ ครับ

อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจในสมัยนั้น

ครับพอหลังจากงานนั้นนะครับห้างสรรพสินค้าเนี่ยติดต่อเรามาเยอะมากเลย โอ้ ใช่ค่ะทำให้เราฟรีค่าแรกเข้าด้วยแล้วสินค้าเราเป็นสินค้าที่แปลกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ

ครับก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยจนสร้างโรงงานได้ครับ ครับ

เห็นว่าเขาแก้ปัญหาอะไรต่างนานา
แต่ว่าแอบรู้มาว่าเวลาได้โอกาสดีอะค่ะ
แล้วก็มีการขอพรบ้างอันนี้ยังไงกันคะ
ผมอาจจะขอพระท่านเสมอว่าขอให้มีโอกาส

เพราะว่าคือผมคิดได้ตั้งแต่เด็กว่า
ถ้าแบบเรามีโอกาสที่เราจะได้ทำอะครับ
มันก็จะแบบได้พัฒนาต่อขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็ด้วยแม่เนี่ยก็ให้สวดมนต์มาตั้งแต่เด็ก

ฉลาดเงินล้าน เงินล้าน อ่า ไปหาสวดกันนะครับฉลาดเงินล้านนะครับ
พอมาเจอกับวิกฤตตรงนี้ทั้งสองท่านโดนมากน้อยแค่ไหนฮะ
หนักสุดตั้งแต่ที่เริ่มทำธุรกิจมาเลยครับ ค่ะ
ตอนที่เปิดธุรกิจมาเดือนแรกเนี่ยยังไม่เคยขาดทุน อาจจะเจ้าๆนะครับ
พอตั้งแต่โควิดมาเนี่ยก็ประสบปัญหายอดขายตกลงไปมากกว่า แปดถึงเก้าสิบ
แล้วมีวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้ยังไงครับ
ตอนนี้ก็ผมก็บอกกับน้องๆทุกคนพนักงานทุกคนว่าตอนนี้เราเข้าสู่โหมดปิดเทอมครับ
ผมก็แก้ไขปัญหาโดยการที่สอนพนักงานทุกคน เรียนรู้ถึงมาตรฐานโรงงานว่าต้องทำยังไงบ้าง
เรียนรู้ถึงในเรื่องของตลาดเรียนรู้ถึงในเรื่องของการทำโซเชียลการทำตลาดเพื่อสนับสนุนการขาย
นี่ก็เหมือนแบบเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสตามลำดับอยู่แล้ว

สามร้อยกว่าล้านใช่ค่ะ
แสดงว่ามีโปรเจกต์วางเอาไว้ล่วงหน้าก่อนที่โควิดจะมา
ใช่ค่ะนะคะถึงแม้เราจะประสบปัญหาโควิดนะคะยอดขายลดลงทำให้เราขาดทุนค่ะ
แต่เราก็มีการปรับเพิ่มเงินเดือนพนักงานในสิ้นปีที่ผ่านมา
นี่จะถามอยู่ว่ามีการปรับออกไหมนอกจากไม่ปรับออกแล้วจะเพิ่มให้ด้วย เดือนด้วย ผมมองว่า เอ่อพนักงานเนี่ยเป็นทรัพยากรมนุษย์เป็นสิ่งที่มีค่า
สำหรับผมซึ่งถ้าวันนี้เราไม่พัฒนาพนักงานไม่ปรับเงินเดือนให้
วันหนึ่งที่เราจะต้องมีการผลิตที่ใหญ่ขึ้นที่เยอะขึ้นเนี่ยคนไปหมดแล้วแล้วใครจะเป็นคนผลิต
ใครจะเป็นคน control งานให้อีกทีหนึ่ง โอ้โหเตรียมรถใหม่มา
เป็นแบบเนื้อปลาร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
จริงจริงมันก็ต้องแพงว่ะฮะ อันนี้เราพยายามทำให้สินค้าเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย
ตัวเนื้อปลาเนี่ยจะเป็นเนื้อปลาร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นปลาทะเลแล้วก็มีโอเมก้าคอลลาเจนและ ดี เอช เอ ในตัวของมันเองด้วย
เราอยากทำสินค้าที่ดีมีคุณภาพให้กับผู้บริโภคในเมืองไทยได้ทานก่อนค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ค่ะสินค้ามีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้สินค้าเรานอกจากเนื้อไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนื้อปลาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
มีลูกค้าถามมาเยอะในเรื่องของคีโตเราก็เลยมีกรอบแกบคีโตด้วย
ที่ทำจากเนื้อไก่แล้วก็เนื้อปลาโดยที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลย
อันนี้ work เลย ไม่มีน้ำตาลไม่มีคาร์โบไฮเดรต
ใช่ค่ะรวมถึงเร็วนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์เด็กในแบรนด์ทีเด็ดห้องเต้คิดค่ะ
วันนี้นะคะเห็นว่าคุณจันมีเมนูเด็ด มาปรุงให้เราดูในรายการด้วยเหรอคะ

เราจะใส่ไก่แท่งอบกรอบทีเด็ดฮ่องเต้นะคะ

ใช่ค่ะ
เปรี้ยวปากมันทำง่ายมากเลยค่ะใส่ไม่กี่อย่าง จริงครับ

คุณผู้ชมก็เอาไปทำได้นะครับ ค่ะ

วันนี้นะฮะขณะที่ว่าธุรกิจทำยอดขายระดับนี้

แต่คุณไก่บอกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จอีก

แผนของผมในอนาคตก็คือ
จะต้องส่งออกไปทั่วเอเชีย
ได้ volume ที่เยอะขึ้นมหาศาลใช่ครับ
อยากใครที่อยากเป็นเศรษฐีนะครับ
คุณไก่คุณเจินมีคำแนะนำด้วยครับ
สิ่งแรกเลยครับเอ่อคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดแล้วจะไม่ทำ

เพราะผมก็แนะนำว่าคิดแล้วเราวางแผนให้ดีครับ

ต้องพยายามแก้ไขปัญหานั้นให้เก่ง

เชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะสร้างธุรกิจ
แล้วก็ทำธุรกิจได้โดยที่ไม่ต้องรอความพร้อม

แต่ว่าใจต้องสู้เท่านั้นเอง
ถ้าทุกคนอยากชิมนะคะ
ความอร่อยของสแนคไก่แบบนี้ไร้แป้งเนี่ยนะคะ

ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้า
อุดหนุนเราได้ที่สายการบินนะคะ
แล้วก็สามารถติดตามหรือซื้อผ่านเพจเราก็ได้ค่ะ
เผ็ดทีเด็ดฮ่องเต้คลีนสแนคค่ะ

เจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหานะครับ

และประสบความสำเร็จเหมือนคุณเจินคุณไก่ได้ครับ

คือบางทีเราอาจจะไม่พร้อมนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณรอรอไปเรื่อย

อย่างที่คุณเจินและคุณไก่บอกนะครับ

สิ่งสำคัญก็คือการลงมือทำ
เพราะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งได้เรียนรู้ด้วยครับ
วันนี้ครับขอบคุณคุณไก่คุณเจินมากนะครับ

รวยก่อนวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เย้ สวัสดีครับ ตอนสมัยก่อนเนี่ย
อย่างนี้ถ้าเป็นผมป้องรัก
พร้าวอยู่ลาดพร้าว ได้ค่ะ อาร์มอะไรฮะอาร์ม
ลาดปลาเขา ก็ผมอยู่แถวลาดปลาเขาไง อ่าเจ๊เนยเจ๊เนย
ราชพฤกษ์ค่ะ ดูดีจังเลยราชพฤกษ์